แล้วตอนนั้นอยากชนะไหม ตอนนั้นอยากออก
อยากออกนี่คือไม่ได้ออกอัลบั้มนะคะ อยากออกจากบ้าน
อยากออกมากพูดตรงๆ เพราะว่าเราเราก็ไม่ happy เราก็โดนดุตลอด
แต่ถามว่าที่เราไปเนี่ยเราได้ความรู้มากเราเก่งขึ้นมาก
เรารู้ตัวเลยแต่ว่าทุกอย่างมันดูแบบกดดันเราไปหมด
เพราะว่ามันจะต้องก้าวเดินต่อไป
เราใช้นามสกุลเนี้ยกับชีวิตเนี้ยตลอดไปไม่ได้
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราดื้อหรือใครบอกเราหรือยังไง
เราชอบอะไรที่เป็นเหตุเป็นผล มีที่มาที่ไป

ทุกคนไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรา
ผ่านเสียงแล้วก็เรื่องราวในชีวิตของเขาค่ะ
แน่นอนว่าแต่ละคนต้องเคยผ่านอะไรมากมายมาในชีวิต
แต่เคยสังเกตไหมคะว่าหลายครั้งที่
แค่เรารับฟังเรื่องราวของเขา
เราก็ได้เรียนรู้อะไรได้ประสบการณ์ของเขา
มาใช้กับตัวเราเองด้วยเหมือนกันนะคะ
แขกรับเชิญในวันนี้นะคะ นั่งอยู่ข้างๆ
น้องน้ำกันกุลณัฐปัญญากิตินันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มิ้นค่ะ สวัสดี
ถามก่อนเผื่อใครยังไม่รู้

ยังไงบ้างในช่วงเวลาชีวิตตอนนั้น
ว่าเป็นการที่เอาคนไปอยู่ในบ้าน
ระยะเวลาประมาณ สาม เดือน สิบสอง คน

คีย์ที่มันแน่นไปมากกว่านั้นนั่นก็คือ

เด็กคนนี้เป็นคนยังไง นิสัยเป็นยังไง

คนที่ได้ชนะเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่ร้องเพราะที่สุด

แต่ว่าคนทางบ้านเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากเอาใจช่วยเด็กคนนี้
เขาก็เลยมีการโหวตโหวตกันเข้าไปนะคะ
ระยะเวลา สาม เดือนคนมองจากข้างนอกดูอยู่

ได้อยู่กับเพื่อนได้เล่นได้เรียน

มีคนส่งของกินเข้าไปเยอะแยะสปอนเซอร์ต่างนะคะ
แต่ว่าสำหรับตัวน้ำเองเนี่ย

น้ำรู้สึกว่าเป็นระยะเวลาที่เหนื่อยแล้วก็หนักหนา
ในชีวิตประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ

ในแง่ของอ่าเราเป็นเด็กตื่นสายก่อนหนึ่งอย่างเลย
คือสำหรับน้ำเนี่ยการนอนเนี่ยสำคัญที่สุด

สามารถนอนได้สิบกว่าชั่วโมง
ยาวๆไป เคยทดลองว่าตัวเองจะนอน ได้นานขนาดไหน อืมอืม
ก็คือตื่นสี่โมงเย็นได้ไม่มีปัญหา

เขาปลุกเจ็ดโมงเช้า
เท่าที่น้ำจำได้นะคะ

แต่น้ำเดาๆว่าเขาน่าจะปลุกประมาณหกหรือเจ็ดโมงเช้า

อยากวิ่งเล่นอยากนั่งจิบชาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เรารู้มาว่าเรานอนน้อยมาก
มันก็เลยกลายเป็นว่าวันหนึ่งเราแทบจะไม่ได้นอน
แล้วก็อยู่ข้างในนี่ก็ต้องเรียนเรียนเรียนเรียนเรียน
แล้วก็เรียนกินทำนอนตื่นขึ้นมา

การตื่นการนอนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันโหดร้ายในสามเดือน
ใช่ค่ะ แล้วการเรียนเรียนเรียนทำทำ
ทำเนี่ยมันโหดไหมคะ โหดมากนะคะสำหรับน้ำเนี่ย
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเริ่มโตแล้ว

เหมือนเข้ามหาลัยแล้วเรามีการใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง
เหมือนเด็กเรียนจบมัธยมใหม่
เราได้เข้ามหาลัยแล้วแบบเอ้ยมันตรงของตัวเอง

ถ้าวันไหนเราเหมือนเราพักเราอู้เรานอนเล่นอะไรอย่างเงี้ย

และเราก็กลัวว่าเรากำลังประกวดอยู่ใช่ไหม
ใช่ แต่ส่วนตัวนะอาจจะไม่ได้เครียดในเรื่องนั้นว่าคนข้างนอกจะมองยังไง

ครูครูดุมากค่ะ
เมื่อกี้น้ำพูดมานิดนึงว่าเป็นตัวของตัวเองไม่ได้

รวมๆแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าสามเดือนมันโหดมาก
คือเราเป็นเราเราก็มีความโผล่เป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าจุดที่เราโผล่นั้นเรามักจะโดนดุอยู่ตลอดเวลา อ่า
งั้นแสดงว่าตัวของเรานี่อาจจะแบบ เรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้เข้ากับรายการหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ไม่เข้ากับความแบบว่าที่จะต้องมาบังคับบังคับบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเราเองรู้สึกว่าเรา plan ชีวิตตัวเองได้ happy กว่า

อยากออกนี่คือไม่ได้ออกอัลบั้มนะคะ อยากออกจากบ้าน
อยากออกมากพูดตรงๆ เพราะว่าเราเราก็ไม่ happy เราก็โดนดุตลอดแต่ถามว่าที่เราไปเนี่ยเราได้ความรู้มาก
เราเก่งขึ้นมากเรารู้ตัวเลยแต่ว่าทุกอย่างมันดูแบบกดดันเราไปหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะสุดท้ายมันคือการแข่งขัน เพื่อนที่อยู่กับเราอะยังไงเขาก็แข่งกับเราอยู่ดี

ใช่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ไม่สนุกอะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่สนุกแล้วจ
จริงก่อนหน้านี้ที่บ้านในเอฟเขาจะมีกระดิ่งที่สามารถเราอะอยู่ๆเดินไปเคาะปึ้ง

ตอนที่น้ำเข้ามาเนี่ยหกสัปดาห์แรกยังไม่มี
แล้วมันเข้ามาที่หกสัปดาห์สุดท้ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องก็ไปยืนมองกระดิ่งทุกวันเลยพี่มิ้นตั้งแต่กระดิ่งเข้ามา
แล้วอะไรที่ทำให้เราไม่สั่นกระดิ่ง
น้ำรู้สึกว่าถ้าเราทำเนี่ย มันจะจบนะ หมายหมายถึงอันนี้คุยกับตัวเองใช่ไหม
ถ้าเราสั่นปุ๊บ ที่เราทุกข์อยู่ตอนนี้มันจะจบเลย
จะเป็นไอ้เจ้าหนี้นี่แหละ คนแรกเลยที่เคาะกระดิ่งออก แบบว่าทนไม่ไหว
แล้วแม่เราจะรู้สึกยังไง แม่เราจะอายเขาไหมเพื่อนเราล่ะ
หรือว่าน้องสาวเราที่พยายามแบบช่วยเราตลอดอาอีเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเขาจะรู้สึกไหมว่าเฮ้ยทำไมทำแม่ผิดหวัง
ทำไมเรื่องแค่นี้ไม่สู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่า

แสดงว่าไม่สั่นกระดิ่งเพราะนึกถึงคนอื่น

ใช่ แต่ถ้าแบบไม่มีปัจจัยอะไรพวกนี้อาจจะสั่นไปแล้ว
เรียบร้อยตั้งแต่เขาแขวนเลยค่ะ
แสดงว่าเด็ดขาดเหมือนกันนะน้ำเป็นคนแบบ

ถ้าไม่มีปัจจัยอื่นเนี่ยเราตัดสินใจชัวร์เลย

เขาทำให้เรารู้ว่ามันถึงเวลาที่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เราเหมือนได้ force ความเป็นผู้ใหญ่ก่อนก่อนคนอื่น คนอื่นอาจ
สึก ตอนที่เรียนจบพอดี แต่ส่วนตัวน้ำในสามเดือนนั้นมันให้อะไรเยอะมาก
ความรับผิดชอบ การทำงานหน้าที่นิสัย สิ่งที่ควรจะเป็น
ไม่ใช่แค่การเป็นศิลปินนะ
แต่การเป็นคนคนหนึ่งในสังคมเนี่ยมันต้องโดนอะไรหลาย ๆ อย่าง
น้ำรู้สึกถึงคำคำหนึ่งหลาย ๆ คนที่ชอบพูดว่าแบบ
แต่พอเราโตขึ้นมาเราเจอการทำงานเราเจอคนหลากหลายเจอความกดดัน
มันคือวิธีการทำงานหรือวิธีการที่เราเลือกที่จะใช้
อย่างสมมุติใครๆก็พูดได้พูดตรงๆเฮ้ยไม่ชอบเลย
แต่ว่าพอเราพูดไปอย่างเงี้ยมันมันมันมีความผิดหวังทั้งคนที่เราที่เขาฟังอยู่
ทั้งเราที่แบบว่ามันเหมือนมันปะทะกันไปโดยไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้
ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบว่าเฮ้ยพี่หนูว่าเราลองดูตรงนี้ไหม
แล้วถ้ามัน work กว่า เราจะได้มีวิธีการที่ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ย
คือชีวิตในบ้านจนมาถึงทุกวันนี้เขาก็สอนให้เรารู้จักวิธีการทำงาน
รู้จักวิธีการพูด รู้จักวิธีการสื่อสารกับคนอื่น ใช่
ใช่ใช่ใช่ ให้สถานการณ์ทุกอย่างราบรื่น
ใช่ ใช่ ใช่ไหมคะตอนที่ออกมาจากบ้านแล้ว เราอยู่จนถึงไหนนะ ค่ะ
จนถึง week สุ ดท้าย ใช่ week สุดท้ายเลย ใช่ไหม

ออกมาจากบ้านปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าค่ายเพลง

ใช่ไหม อืม
รุ่นตอนที่ตอนที่น้ำอยู่มา
แสดงว่ามีศิลปินก่อนหน้านั้นน่ะ

ออกไปจากบ้านแล้วไปอยู่ในค่ายเนี่ย

โหแค่แข่งกันในค่ายเราอะมันก็

และยังมีศิลปินคนอื่นในวงการอีกเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงศิลปินต่างประเทศอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย
มันเป็นการจำลองโลกเสมือนจริง

ทำให้เรานั้นออกมาใช้ชีวิตได้อย่างได้อย่างดี

แข่งกันคือไม่ได้มาโอ้โหตั้งหน้าตั้งตาแข่งกันนะแต่หมาย
ถึงว่าเอ่อเวลาการขายงานการทำงาน

มันอยู่ที่การกระทำของเราทั้งหมดเลย

เหมือนเหมือนอารมณ์แบบสร้างแบรนด์ให้ตัวเองไหม

ใช่สมมติว่าพี่มิ้นเป็นคนขายงานใช่ไหม

ขายงานนี้ให้น้ำไปแล้วน้ำไปทำงานแล้วแบบ
ลูกค้าบอกว่าหุยน้องคนนี้ไม่ work เลยว่ะมิ้น

ใช่ไหมพี่มิ้นก็อุ้ย ตายแล้วไม่กล้าส่งน้องคนนี้ไปอีกแล้ว อา

ก็เลยกลายเป็นว่าเราจำเป็นต้อง push ตัวเองให้สุด
แล้วเป็นร้อยคนอะพี่มิ้นจะนึกถึงใครสมมติ
ขอผู้หญิงร้องเพลงเพราะคนนึง
โหยในมือเรามีเป็นร้อยคนเลย

ทำยังไงให้หนูอยู่ในใจพี่มิ้นเป็นคนแรก

แอมก็ทำสุดฤทธิ์เลยค่ะ ไปหน้างานไปเจอลูกค้าไปอะไร
แล้วก็ตั้งใจฟังรู้ว่าเขาอยากได้อะไร
แล้วเราก็ตั้งใจทำให้ได้พัฒนา skill ตัวเอง
แรกๆมีปัญหาอยู่แล้ว เราก็ไม่ใช่แบบเกิดมา
เราก็พูดเก่งร้องเพลงเก่ง entertain เก่ง
เราต้องค่อยไปเรื่อยไปแอบดูพี่เขา
หลาย ๆ คนที่อยู่ในค่ายเครือเดียวกัน
แล้วก็ดูว่าเขาทำยังไงแบบนี้ใช่ไหมที่ลูกค้าชอบ

สิ่งนี้ใช่เปล่าที่เมื่อกี้น้ำพูดว่า
คนอื่นที่เขาอาจจะเห็นว่าสิ่งนี้คือความสตรอเบอรี่อันนี้คือใช่ไหม มันก็

เราก็ดูว่าเวลาเวลาเราพูดกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่เขาไม่เข้าใจ

แต่ทำไมพี่เขาพูดเรื่องเดียวกันกับเราแล้ว แล้วดูโอเคนะ

ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่หลาย ๆ คนเขาอาจจะยังติดภาพเราดื้ออยู่
เดี๋ยวดื้อเนี่ยพี่ขอพัก แต่พี่มีเรื่องที่อยากจะถามคือ ค่ะ
พี่ถือว่ามันน่าจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรก ๆ ของประเทศ ที่เกิดแฟนคลับ อืม

จริงก็ใช่ค่อนข้างใช่เลย ตอนแรกอาจจะคิดว่าไม่
ตอนแรกก็รู้สึกว่าใครก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เขาต้องการอะไรจากเรานะเขาดูรู้จักเราจังเลย
เขาดูอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอสักพักหนึ่งเราก็รู้ว่าเออที่ผ่านมาจริงๆสามเดือนอะมันก็มาจากมันมาจากการโหวตจริงๆ
โดยเฉพาะที่บ้านเราเนี่ยก็ไม่ใช่บ้านที่มีฐานะ
แม่ก็แม่ก็ไม่ได้เป็นคนโหวตจนทำให้เรามาจนถึงวีคสุดท้าย

เวลาน้ำออกมาจากบ้านแล้วเนี่ย น้ำทำยังไงที่จะให้คนอื่น ๆ ที่ไม่ใช่กลุ่มแฟนคลับได้รู้จักเรา
ตอนนั้นเราก็พยายามตั้งใจทำทุกอย่างที่ทำได้
อย่างที่พี่มิ้นบอกว่ามีแบบพิธีกร มีเล่นละคร แล้วก็มีปล่อยเพลงของเราให้มันประสบความสำเร็จ
แต่ว่าขออนุญาตวงเล็บเรื่องราวของแฟนคลับของน้ำนิดนึงนะ
ตอนนั้นที่เขาพยายามมากที่จะให้คนข้างนอกเนี่ยพอจะรู้จักเรา
เวลาเราไปอีเวนต์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตามห้างหรือตามอะไรเนี่ย
พอของเรามันพอจะมีกลุ่มคนที่มามุงเรา
คนข้างนอกรอบนอกเวลาเดินผ่านมาก็จะอุ๊ยใครอะอุ๊ยใครอะเขาคือใคร
แต่ถ้าคนอื่นเนี่ยได้ยินแล้วก็เราเรายืนมองไม่มีใครบอกเราเราก็เดินผ่านไปใช่ไหมคะ
แต่แฟนคลับน้ำเนี่ยก็จะมีทีมตอนนั้นเลยนะคะก็จะมีทีมที่อยู่รอบนอกที่คอยถือแบบ

ทำแก้วทำอะไรที่เป็นแบบเป็นแก้วแล้วรูปหน้าน้ำแล้วเป็นชื่อนามสกุลช่องทางโซเชียล

มีนะคะมีคนตามมาเช่นเดียวกัน
ไม่ว่าแล้วก็รวมไปถึงช่องทางต่างๆ
เขาจะเป็นคนรีบเข้าไปเสิร์ฟเลยว่า
คนนี้เป็นใครร้องโอเคนะน่ารักดีอะไรอย่างนี้

ว่าวิธีการที่เราจะต้องวางตัวกับแฟนคลับจะต้องทำยังไง อย่างเช่นว่าเฮ้ยเราจะไม่ให้ความสนิทสนมกับแฟนคลับ มากนักนะ เรา ต้องไว้ตัวหน่อยนะอย่างเงี้ยทาง ตอนนั้น ทางค่ายเนี่ยเขาเขาบอกยังไงคะเรื่องการทำตัวแล้วเราแล้วเราทำไหมหรือยังไง อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะทางค่าย จริง ๆเขาก็บอกเขาก็บอกว่ามีทุกสังคมเนี่ยมีทั้งคนที่ดี แล้วก็คนที่ไม่ดี แล้วก็
ราะฉะนั้นถ้าให้สบายถ้าให้เขารู้ว่า limit เขาอยู่ตรงไหน limit เราอยู่ตรงไหน มันจะไม่เกิดอาการแบบกระอักกระอ่วนในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปนานๆเนี่ยมันจะมีวิธีแล้วก็มีรุ่นพี่หลาย ๆ คนที่เขา manage ระหว่างตัวเขาเองกับแฟนๆได้อย่างดี ก็ดูเป็นตัวอย่างไป แต่อย่างของน้ำเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเอง คือ คือเรา เรา เราไม่ ตรงไหน ตรงไหน ก่อน

เรา เป็นเพราะเราเหงาด้วยหรือเปล่าเราเรามาจากต่างจังหวัดไงคะเราก็ไม่ได้มีเพื่อนที่แบบว่าโอ๊ยคบกันมาตั้งแต่มัธยมอยู่จังหวัดเดียวกันพอเราจะนัดเจอเพื่อนโอ้เพื่อนอยู่โคราชนู่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยจะได้พบเจอใครเข้ามามหาลัยปีเดียวก็มาทำงานในวงการเลยเพื่อนก็น้อยก็มีเพื่อนมีแฟนคลับเนี่ยแอืม หละค่ะที่อยู่เป็นเพื่อน
คอยให้คำปรึกษา มีทั้งหนูบอกได้เลยว่าตอนนี้นะมีทั้งคุณป้า คุณพี่ คุณน้า เพื่อนแล้วก็น้องที่เราแบบว่าเห็น การ ใช่ค่ะ ไปปรึกษาเขาว่าอุ้ยพี่พี่ตั๊กหนูอะช่วงนี้หนูเครียดมากเลย มีทุกช่วงวัย
หนูปวดหัวตรงนี้นี่นั่นคือหนูเครียดเรื่องเขาบอกว่า ก็ต้องให้เขาก็ให้คำปรึกษา
เป็นช่วงวัยน้ำอาจจะต้องไปดูตรงนี้ตรงนั้น ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น อย่างเพื่อนอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหงามากเลย ที่เป็นแบบวัยรุ่นรุ่นเดียวกัน เราก็จะรู้ว่าคนเนี้ยคุยเรื่องนี้ได้
คนนี้คุยเรื่องนี้ได้คนนี้คุยเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยเหงาอะคืนนี้สักหน่อยไหมเรา
ไปที่นี่ไปที่นี่อะไรอย่างเงี้ยหรือบอกคนนี้เฮ้ยหิวข้าวอะ
กินอะไรกันอะเดี๋ยวไปด้วยดิ อะไรอย่าง เงี้ย ค่ะ อืม อื ม
ก็คือสนับสนุนเรามาตลอดจนถึงวันที่เราออกมาข้างนอกออก มา ย้ายมา ใช่ใช่ ค่ะ
ก็มีการล่องลอยอยู่ประมาณนึงค่ะล่องลอยแบบว่า
คอยช่วยดูแลงานให้

แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นไม่ใช่ศิลปินแล้ว
เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นศิลปิน
ตอนนั้นน่ะมันยังมีหนทางอายุมันยังได้อยู่
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบ push ตัวเองมากกว่านี้
แล้วก็บอกพี่หนึ่งว่าเฮ้ยพี่ หมดสัญญาเหมือนกัน พี่ไปอยู่ไหนเหรอ
ขอตามไปหน่อย ขอตามไปนิดนึงขอไปคุย
ให้พี่หนึ่งฝากให้เขาเหมือนนำเสนอหน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยเอง
ให้เขาดูว่าเขาสนใจเราหรือเปล่า
คือเราต้องเตรียมขายตัวเองไม่ได้ฝากฝังพี่หนึ่งขนาดนั้น

ได้คุยกับพี่โอ๊บเลย เดี๋ยวพี่จะบอกพี่โอ๊บให้
นี่ก็คือน้ำก็พยายามผลักดันตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใน ทุกๆช่องทางที่จะสามารถที่จะเป็นศิลปินต่อ ไปได้ ใช่ ใช่ค่ะ

ก็คือเป็นเป็นค่ายเดียวกันอยู่ดี

เราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตฝากฝังก็ทักไปหาพี่โอ๊ค
แล้วทำไมเขาเลือกเรา นี่ไม่รู้เหรอว่าทำไมเขาเลือกเรา เออ นั่นสิคะ
ตอนนั้นเนี่ยแต่ทุกวันนี้มาคุยกันยังขำกันอยู่นะคะ ระหว่างน้ำกับพี่โอพี่โอ
ไม่รู้ยังไงนะเหมือนแบบกำลังมึนโดนของหรือเปล่า
หนูก็บอกหนูก็งงพี่เหมือนกันนะณวันนั้น แต่ว่าเหมือนพี่โอ๊บก็บอกประมาณว่า
เชื่อใจพี่หนึ่ง หลังๆมันก็จะดูว่าทำงานเนี่ยเป็นไปด้วยได้ไหม
แล้วสุดท้ายก็จบลงด้วยคำที่ว่า พี่อยากทำวงหญิงล้วน เราโอเคไหม อืม
แล้วน้ำก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอะไรที่เราเหงามาตลอดนะ
เราเพื่อนน้อยด้วยแล้วก็เวลาไปร้องเพลงเนี่ยค่ะมันมีไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ
แล้วผู้จัดการเราก่อนอันนี้ก็เป็นผู้ชาย ก็นอนด้วยกันไม่ได้อยู่ดี
แล้วอยู่ในห้องเราก็เหงาเหงาเบอร์เบอร์ไปไหนก็ต้องคนเดียวแต่งหน้าคนเดียว
พอเขาเสนอมาเป็นวงนี่ก็ชอบเลยใช่ไหม
เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เอาหนูพร้อม
และอยากจะรู้ด้วยว่าแบบว่าก่อนหน้านี้ตอนเด็กๆอาจจะมีแบบทะเลาะกับเพื่อนได้
เรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่า เรานิสัยไม่ดีหรือเปล่า

ทุกวันนี้ยังโอเค จิกหัวกันอย่างนี้เลย จิก

เพราะว่ามันจะต้องก้าวเดินต่อไป
เราใช้นามสกุลนี้กับชีวิตนี้ตลอดไปไม่ได้
อืมงั้นก็แสดงว่ารู้สึก
คือเราพยายามทำให้เขาหลุดออกจากตัวเรามาตลอดอยู่แล้ว

เมื่อกี้ขอย้อนไปเลยย้อนไม่ไกลหน่อยนะ ค่ะ

ที่บอกมีคนบอกว่าเราดื้อใช่ไหมแล้วก็

เราไม่มีกำแพงอะไรกับคน อ่า

อุ้ยถ้าพูดอย่างนี้มันจะมันจะชมตัวเองไปหรือเปล่าคะ?

อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราดื้อหรือใครบอกเราหรือยังไง
เราชอบอะไรที่เป็นเหตุเป็นผล มีที่มาที่ไป
เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เราไม่เข้าใจแล้วเขาแบบพูดจากำกวมกับเราอะ

พี่พี่มินห้ามน้ำจับไมค์ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่เราแบบได้จับไมค์ขึ้นมาพูดที่เหมือน
อย่าจับนะ แล้วนางถามว่า
ทำไมพี่มันมันมันยังไงคือถ้าจับแล้วมันพังหรือมันสึกหรออะไรเงี้ยน้ำจะไม่จับอยู่แล้ว
แต่อยู่พี่มาพูดหนูจะแบบว่ามันวิเศษมาจากไหนเหรอหรือยังไง

มันจะช็อตนะ เพราะว่าเหมือนมีปัญหาเรื่องไฟอยู่อย่าพยายามไปจับมัน

อะไรที่เป็นเหตุผลที่ ฟังขึ้นสำหรับเรา

แล้วมันมีเรื่องอื่นไหมที่เขาก็มีเหตุผลของเขาที่แข็งแรง
น้ำรู้สึกว่านั่นทางนั้นก็แข็งแรงเหมือนกันแต่เราดื้ออ่ะ
จริงเนี่ยน้ำก็รับฟังทุกเหตุผลหมดนะคะถึงแม้ว่าเราจะดูดื้อก็ตาม
สมมุติว่าพี่มิ้นแค่บอกนะว่าพี่ไม่ชอบแค่นั้นเลย
น้ำก็เข้าใจพี่มิ้นนะ คือมันคือความต้องการของของเขาที่เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าใจทั้งหมดหรอก อืม
แต่พี่มิ้นไม่ชอบเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพความไม่ชอบของพี่มิ้นด้วย
แต่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกตอนเด็กเนี่ยเราอาจจะดื้อแบบ ก็แค่ไม่ชอบอะ
แล้วทำไมคือคนอื่นเขาเดือดร้อนอะแล้วพี่จะต้องมาไม่ชอบคนเดียวเหรอ
แต่พอตอนนี้เราโตขึ้นแล้วเราก็พยายามเข้าใจทุกคนมากขึ้น
ก็แค่พี่มีนไม่ชอบน้ำจบแล้วน้ำเข้าใจแล้ว อืม
อาการดื้อของเราที่ผ่านมาหรือที่เป็นคนตรงๆ อันนี้พี่ assume เอาถูก ป่ะเป็น คนตรงๆใช่ไหม มันทำให้ มีผลกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะค่ะ
หรือคนที่เรารู้จักไหมคะคนรอบตัว
ประมาณนึงเลยค่ะ บางคนเขาจะเข้าใจเราผิดมากกว่าว่าความความต้องการของเราอะมันมันดูรุนแรงกว่าที่เราคิด
ต้องการรุนแรงคืออะไร ขยายความหน่อย
แล้ว มันจะเล่าเหตุการณ์อันนึงที่มันดูแบบว่าตลกมากแล้วรู้เลยว่าเป็นเพราะเป็นเราอะมันเลยเกิดอะไรแบบนี้ ความต้องการที่ดู รุนแรง
อย่างตอนนั้นเนี่ยน้ำไปถ่ายละครกับป้าแจ๋วนะคะ แล้วก็ป้าแจ๋วก็เดินมาป้าแจ๋วยุทธนาบอกว่า
เนี่ย ฉันทำน้ำจำไม่ได้น่าจะเป็นน้ำปลาหวานมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ย ฉันทำมาให้กินได้นะ
แล้วก็วาง น้ำก็เลย ณ จุดนั้นน่ะ เรามองเห็นว่ามีอะนักแสดงหลายคนมาก มีรุ่นใหญ่ มีแบบนู่นนี่
แล้วไอ้มะม่วงน้ำปลาหวานมีจานเดียว แล้วป้าแจ๋วว่าทำมาจานเดียว อืม อ่า
ส่วนตัวน้ำก็เลยคิดว่า แล้วหนูจะกินได้เหรอ เข้าใจไหมคะ เหมือนแบบพอเรามีพี่ผู้ใหญ่มีอะไรในนั้น เต็มไปหมดคือ คือ อยากจะให้กับผู้ใหญ่ เขาได้
คือถ้าผู้ใหญ่เขาทานทานกันอะ มันก็ไม่น่าเหลือถึงเราแล้วอะใช่ไหมคะหนูก็เลยหันไปถามว่าทานได้เหรอคะ
แต่ความเข้าใจของป้าแจ๋วนะตอนนั้นก็คืออ้าวคิดว่าฉันทำฝีมือคือกินไม่ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือน้ำถามว่าอันเนี้ยกินได้จริงๆเหรอคะ
ค่ะเหตุการณ์สั้นๆก็คือ อันเนี้ยกินได้นะฉันทำมาให้แล้วหนูหันไปถามว่า
แต่ป้าแจ๋วเข้าใจว่า มันกินได้จริงเหรออร่อยเหรอ ใช่
คือคือความความหมายของหนูก็คือคนเยอะมากมีผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลย หนูทานได้จริง ๆ ใช่ไหม
เคยวิเคราะห์ไหมว่าอะไรที่ทำให้ป้าแจ๋วเข้าใจผิดในเรื่องนี้
น่าจะเป็นเป็นเป็นโดยรวมของหนูเลยค่ะ คือเป็นน้ำ
สีหน้าแววตาและน้ำเสียงใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่

แล้วได้ปรับบ้างไหมคะหลังจากเหตุการณ์นั้น?
วันนั้นคือนี่คือจุดพีคที่รู้สึกว่าจุดเนี้ยมันมันทำให้เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแล้ว
แล้วเราก็พยายามปรับมาเรื่อยๆ เพราะมันเพราะว่านี่มันผ่านมาหลายปีมากนะก็ยังจำในหัวเป็นแค่เรื่องน้ำปลาหวานเองอะ
หลายคนเขามองมวลรวมนี่หว่า พอเป็นน้ำแล้วแบบ
แต่จริง ๆ พี่เจออย่างนี้หลายคนนะ ในสังคมเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะนี่

ก็โตพอสมควร ถ้าเด็ก generation เด็กกว่าเรา พี่เจอหลายคนที่ ในใจไม่ได้ต้องการที่จะแสดงออกแบบเนี้ย อืม อ่า
ใช่ อันเนี้ย ทำไมทำหน้ากวน ใช่ไหมเราเป็นแบบเอนไปทางนั้น ใช่
ใช่เราจะเป็นลักษณะนั้นมาโดยตลอด
งั้นแสดงว่าใครที่เป็นอย่างนี้ก็ต้องใช้วิธีการประมวลผลว่า
ใช่ มันต้องจำเป็นอะ คือบางคนก็จะบอกว่า ก็เราเป็นตัวของตัวเองเราไม่ได้คิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่คนรอบข้างอะเขาไม่ได้มานั่งเข้าใจเราทุกคนนะ
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้จูนให้ติดกันให้มันเข้าใจกันใช่ไหม

ลก อันนี้ตลกจริง แต่ก็เป็นเป็นดีนะที่เป็นเรื่องแค่นี้
ใหญ่กว่านี้มีไหมคะที่เขาเข้าใจเราผิดด้วยอะไรแบบเนี้ย
โอ๊ย ใหญ่กว่านี้นี่จำไม่ค่อยได้เลยอะค่ะ
แต่ว่าก็จะโดนเข้าใจผิดเยอะเยอะเยอะอยู่ตลอดเวลา เราทำอะไรไม่ได้
ถ้าตอนนี้เต็มสิบเนี่ยสิบนี่คือแบบว่าลื่นไหลกับทุกคนเลยนะ
ทุกคนรักเอ็นดู ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ยังคงเป็นอยู่ที่ เจ็ด อยู่ดีค่ะ

ก่อนหน้านี้น่าจะมีสามสี่ได้เลย

เวลาที่เราโดนคนเข้าใจผิด คือเข้าใจผิดอย่างป้าแจ๋วเนี่ยเรายัง
เรายังมีโอกาสได้แบบไม่ใช่นะคะหนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ถ้าเข้าใจผิดเราไปแล้วไม่ชอบเราไปแล้วเนี่ย เราจัดการยังไง อืม
ชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็นยกตัวอย่างแบบ
เรื่องหนึ่งในชีวิตตอนเด็กเลยค่ะ
ปฐมเนี่ยเราจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
นุบาลจนถึงป .หก เลย เพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยไม่ให้เปลี่ยนห้อง

อนุบาล มัธยมใช่ คือมันไม่ถูกกันตั้งแต่อนุบาลเลย
เหมือนเด็กๆแย่งเพื่อน โตขึ้นมาหน่อยแย่งกันแบบสอบได้ที่หนึ่ง
แล้วก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะมีเรื่องหนุ่มๆเข้ามาด้วยอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อ่า
เราก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นนักหนา
ไม่ถูกกันอยู่นั่นน่ะ เพื่อนเพื่อนรอบข้างเนี่ยก็จะบอกว่า
เฮ้ยน้ำวันนี้ มึงอย่ามาคุยกับกูนะ เพราะว่ากูจะไปลอกการบ้านมัน
เดี๋ยวจะแบบหาว่าฉัน take side แกแล้วเขา จะไม่ลอกการบ้าใช่ใช่ใช่
ใช่เราจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ถูกกันตลอดเลย
จนมันจะต้องสอบเข้ามัธยมมัธยมต้นมัธยมปลายอีกโรงเรียนหนึ่ง
ก็รู้สึกว่าอะหมดวาระหกเจ็ดปีที่ผ่านมาของเราแล้ว
ในที่สุดเราจะ be free จากไอ้เจ้านี่ไอ้เพื่อนคนนี้ที่แม่ง มีปัญหากับชีวิตเรามาโดยตลอดเลยนะคะ
ไปสอบเข้าโรงเรียนมัธยม โอ้โห สิบเจ็ดห้อง สุ่มมาอยู่ห้องเดียวกัน เจออีก

โหณวันนั้นน้ำน้ำอึ้งไปเลยนะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอุยตายห่าละ
เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาที่จะต้องทนกับมัน เข้ามาโรงเรียนใหม่
ก็เจอ อีก ต้องมาเจอในห้องเดียวกันอีก สิบเจ็ด
ห้องพี่วินคิดดู มันเกิดอะไรขึ้นนะกับสิ่งนี้ อ่า
เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียนไปก็ปกติเราก็มีเพื่อนของเรา
มันก็มีเพื่อนของมันเพื่อนใหม่เราก็คงจะ make friend ไม่ยาก
ไปไปมาทำไปทำมาเหมือนเขาก็ไปพูดว่า
เราเนี่ยเนี่ยชอบแย่งแฟนคนอื่นนะ
เขาก็ยังทำตัวเป็นศัตรูกับเราอยู่ดี ใช่
ไม่เคยนะ อุ๊ยอันเนี้ยมันลึกไปกว่ามากกว่านั้นอีกนะ
มันเหมือนแบบคุณแม่ได้โทรไปคุยกันกับคุณแม่ทางฝั่งนู้นด้วยนะ

ใช่เพราะแม่รู้สึกว่าเด็กเนี่ยอยู่ด้วยกันมาหกเจ็ดปีแล้วอะ
ทำไมถึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่า

เขาทำกับเราอย่างเงี้ยเราทำกับเขาบ้างไหม

มันไม่มีอะไรแล้วเราจะไปเป่าประกาศว่า
เราไม่ใช่คนที่ชอบแย่งแฟนคนอื่นนะ

น้ำ พูดโกหกมันแล้วมันตะขิดตะขวงในหัวใจมันอืม

แล้วน้ำก็มันทำอะไรไม่ได้

มันเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกวันนี้มันโตมากแล้ว

ปล่อยนี่คือปล่อยให้เขาทำกับเราไปเรื่อย

ครึ่งห้องค่ะเกินครึ่งห้องด้วย

นั่งทางนั่งแบบหลังห้องกับเรา

มันเป็นสิ่งที่ทำยากมาก สำหรับ ในอายุเท่านั้น ค่ะ ค่ะ
ใช่ ที่มีคนมาทำอะไรกับเราแล้วเราไม่ตอบโต้

แต่บางเรื่องเนี่ยมันมันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะไฟท์ได้

ก็คือเวลาจะช่วยทำให้ความจริงทุกอย่างกระจ่างออกมา

เพื่อนที่เคยเทไปครึ่งห้องก็กลับมาหาเราได้

แล้วที่น้ำบอกว่าทุกวันนี้คุยกับเขาได้แล้วอะ

เหมือนคุณแม่เราก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาก็ยังอยู่โคราชอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีกับ
จากเรียนหนังสือแล้วก็กลับไปที่โคราชบ้าง
ก็มีการมาเจอคุณแม่เราแล้วก็มีการไหว้ทักทาย
เราก็นั่งรู้สึกว่ามันก็โตกันแล้ว

เขาอาจจะคิดไม่ได้เหมือนกับที่เราก็เคยคิดไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
วันนี้มันก็ ก็ทักทายกันเป็นปกติดีกว่า

แต่เป็นเรื่องเล็กน้อยที่พี่ว่าน้ำผ่านมาได้ดีมาก
มันสำคัญมากกับการเป็นวัยรุ่นกับเพื่อน

และความทุกวันเนี้ย พี่ถามหน่อย
ที่ชัดเจนที่สุดที่พี่เห็นคือเป็นคนตรง

ผลักดันให้เรามาเป็นน้ำเอลิสอย่างทุกวันนี้ได้ยังไง
จริงก็ทั้งหมดทุกอย่างเลย
เพราะว่าหลักๆในการตัดสินใจในชีวิตของน้ำเนี่ย

เราเป็นคนนึงแหละที่นิสัยไม่ดีในการโทษคนอื่น
สมมุติว่าแม่อยากให้เราเรียนมหาลัยนี้

สุดท้ายแล้วเราไม่ชอบเราไม่รักในคณะหรือมหาลัย
แล้วเราจบออกมาทำงานที่เราไม่ชอบเนี่ย
แล้ววันหนึ่งน้ำจะต้องกลับไปโทษแม่แน่ๆ

เพราะฉะนั้นน้ำจะตัดรอบข้างทั้งหมด
ที่ทุกคนจะมาช่วยตัดสินใจในวันที่น้ำตัดสินใจสำคัญสำคัญ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รับฟังเลยนะคะ
ก็รับฟังถึงข้อดีข้อเสียข้อแนะนำจากทุกคน
แล้วเราก็เก็บอันไหนมาคิดแล้วก็พยายามรวบรวมทั้งหมดด้วยตัวเอง
แล้วก็คิดว่าถ้ามันเฟลล์ขึ้นมา ถ้ามันผิดพลาดขึ้นมา
เรารับเรารับตรงนั้นได้ไหมแล้วเราจะแก้ไปทางไหนได้ไหม
แล้วถ้ามันดีเนี่ยมันจะดีไปถึงไหน
ทั้งหมดที่เป็นก้าวสำคัญน้ำจะพยายามตัดสินใจด้วยตัวเอง
ก็คือทุกอย่างน้ำจะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนั่นเอง
วันที่เดินเข้าไปหาพี่โอ๊คก็ไม่ได้บอกใคร โอ้โห วันนี้ได้ฟังเรื่องราว
ยเล่าบ้างเคยเล่าบ้างไหมเรื่องแบบเนี้ย นิดๆหน่อยๆ เนอะ วันนี้เยอะมากดีค่ะ ถือเป็นเกียรติกับ Sounds Good ของเรานะคะคำถามสุดท้ายค่ะน้องน้ำ ผ่านอะไรมามากมายในชีวิต ถ้าถามเรื่องเสียง มีเสียงอะไรที่เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราข้ามผ่านคืนวันอันโหดร้าย หรือเป็นเสียงที่ฟันิดๆหน่อยๆแต่วันนี้ เยอะมากเลย ค่ะ งแล้วสบายใจ โห มันก็มีหลาย choice ในชีวิตมากเลยนะ งั้นหนู
เอาจำแนกออกเป็นแบบสองแนวใหญ่ๆแล้วกันค่ะ โอ้โหมีจำแนกด้วย
ฉันจำแนกออกไปสองเพราะว่าเป็นคนมีหลายมูดในชีวิตมากอ่า
มีทั้งแบบว่าความสดใสน่ารัก มีความ dark หม่น

ฉะนั้นก็เลยจะมีแบบหลายๆ หลายๆอย่างใช่ค่ะหลายๆเสียง
หนึ่งอย่างที่ทุกวันนี้ทำเป็นประจำ
แต่น้ำอะจะไม่ได้เป็นแนวแนวให้กำลังใจตัวเองหรือให้ความรู้
น้ำจะชอบฟังเรื่องราวฆาตกรรม
ฟังเสียงพูดคุยเรื่องราวฆาตกรรม

พอไฟมืดปุ๊บอุ๊ยมาอยู่ข้างหลังแล้ว

ชอบเงื่อนงำอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำว่าหลาย ๆ คนก็ยุคนี้ก็เป็น

ใช่ค่ะ แล้วก็สองก็คือเพลง
แน่นอนเราเป็นศิลปินก็ชอบเพลงนะคะ
แต่ว่าเพลงที่ฟังเนี่ยก็ถ้าจะเน้นไปเป็นที่แบบความสุขทุกครั้งที่ได้ฟังเนี่ยก็จะเป็นเพลงเกาหลี

เป็นติ่ง อุ้ยขออีก อี พี ได้ไหมเนี่ยเป็นติ่ง
ใช่ค่ะ เราเป็นติ่งมาตั้งแต่อายุ
สิบสอง เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวงการบันเทิงเคป๊อปกับลีน้ำนี่ก็จะควบคู่กันมาโดยตลอด อ่า
ก็คือฟังเพลงเกาหลีที่เราชอบนั่นแหละ

แต่ก็เป็นแบบทุกคนเต้นเป็นทุกคน
ก็คือเสียงพูดคุยกับเสียงเพลงที่เราชอบนั่นเอง ใช่ค่ะ

วันนี้ได้หลายเรื่องเลยนะคะจากน้องน้ำ
ก่อนจากน้องน้ำฝากผลงานมีอะไรบ้างว่าไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะที่สำคัญเลยก็คือ

นะคะ จริงๆมีเวลาเหลือเยอะค่ะ
สามารถจ้างงานน้องน้ำได้

ช่อง ทางไหน ได้บ้างคะที่จะ ติดตาม น้องทำได้ทุกอย่างช่องทางนะ
คะก็ Facebook Fanpage น้ำกันกุลนัทค่ะ แล้วก็ลีน้ำในอินสตาแกรมนะคะ
แล้วก็ใน YouTube ด้วย Relab Channel อืมอะอย่าลืมไปติดตาม
ความน่ารักและความซื่อตรงกับหัวใจของตัวเองของน้องน้ำนะคะ
มีอะไรติชมก็ตามทุกช่องทางที่ฟังกันเลยนะคะ วันนี้มิ้นท์กับน้ำไปก่อนละค่ะ